มาติดตามข่าวน่ายินดีของนักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่โอ๊ตวรวุฒินะคะ

แฟนสาวนอกวงการรุ่นเล็กเนี่ยตั้งคันได้สองเดือนแล้ว
ถูกต้องซึ่งคุณโอ๊ตก็ออกมาเปิดเผยเลยว่าตอนนี้นะคะ
ตัวที่จะสร้างครอบครัวอย่างจริงจัง
และก็ได้มีการจัดพิธีมั่นกับแฟนสาวก่อนที่จะตั้งคันแล้วด้วยค่ะ
นับเป็นอีกหนึ่งข่าวดีของนักแสดงหนุ่มวัย สี่สิบห้า ปีโอ๊ตวรวุฒิ
เตรียมจะเป็นคุณพ่อป้ายแดง
เมื่อแฟนสาวที่คบหาดูใจกันมาเก้าเดือนอย่างจีน่าอันนา

ด้วยเหตุที่ระยะเวลาในการคบกันของทั้งคู่เป็นเพียงช่วงสั้น
หลายคนจึงมองว่าการตั้งคันของฝ่ายหญิงดูไวเกินไป
งานนี้นักแสดงหนุ่มออกมาปฏิเสธและยืนยันว่า
ไม่ใช่เรื่องที่เกิดจากความผิดพลาด
เพราะทั้งสองพร้อมจะสร้างครอบครัวด้วยกัน
โดยที่ผ่านมาได้ทำตามขนบธรรมเนียมประเพณี

ไปเมื่อกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้ว
และต่อมาก็ทราบว่าแฟนสาวตั้งคัน
จึงอยากวอนให้คนเลิกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องท้องก่อนแต่ง
เพราะเห็นใจฝ่ายหญิงที่จะกลายเป็นผู้เสียหาย

แต่ว่าช่วงที่มั่นเราไม่รู้ว่าติดหรือยัง

ตอนนี้น่าจะประมาณสักสองเดือนนะครับประมาณนี้ครับยัง

พาไปอัลตราซาวน์มาก็เห็นเป็นแบบว่า เล็กอะ

ได้เห็นหัวใจเขาเต้นอะไรอย่างนี้
ระยะเวลาถ้าหากว่าเรากำลังหอมหวานกันอยู่ปุ๊บเนี่ย

แล้วก็แฮปปี้ไม่ได้ไปทำร้ายใครหรือว่าอะไรอย่างนี้

เราคุยกันว่าขอให้ลูกอายุสองขวบก่อน

ค่อยจัดงานแต่ง แต่หลาย ๆ คนก็จะมองว่าเหมือนแบบที่ที่แต่งงานที่มั่น

มานั่งกินข้าวจัดงานคุยกันเหมือนตามที่ภาพออกไป

ด้วยตัวผมผมไม่ค่อยแคร์อะไรอยู่แล้วนะฮะ
แต่ว่าแคร์ในส่วนความรู้สึกของน้องมากกว่า
เพราะน้องยังเด็กแล้วก็ไม่ค่อยเคยชินกับ

มันเป็นอะไรที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่กำลังเกิดขึ้น
ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องและให้ผมด้วย